มาร่วมสร้างท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน สุขทันทีที่เที่ยวไทย
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ที่จังหวัดพังงาค่ะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชื่นชอบน้ำตกนะคะ
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าน้ำตกสองแพรกค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ
และที่สำคัญนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยากจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวอาจจะต้องดูแลผืนป่า
ควบคู่ไปกับการเดินป่าเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ
น้ำตกสองแพรกค่ะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าน้ำตกสองแพรก
ตำบลสองแพรกเมืองพังงาถือว่ามีความสวยงามมาก
แล้วก็เป็นต้นน้ำของคลองสองแพรกนะคะ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดพังงาเลย
โดยเฉพาะการล่องแก่งทำให้แต่ละวันนะคะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาทำกิจกรรมเยอะมาก
เฉลี่ยวันละห้าร้อยคนนะคะ
โดยด้านล่างน้ำตกค่ะคุณผู้ชมจะมีแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาต่าง
โดยเฉพาะฝูงปลาแพงหรือว่าปลาพลวงนะคะ

แล้วก็มีเส้นทางในการเดินชมธรรมชาติกลางป่าอย่างร่มรื่น
มีความสมบูรณ์แล้วก็เป็นแหล่งลงเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเพื่อการท่องเที่ยวแบบ Net Zero ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
รักษาความยั่งยืนในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าน้ำตกสองแพรก
สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีและเที่ยวด้วยวิธีง่ายๆค่ะ
อย่างแรกนะคะอาจจะมีการนำแก้วน้ำดื่มกล่องข้าวไปเอง
ลดการใช้พลาสติกหรือว่ากล่องโฟมเพื่อเป็นการลดขยะในแหล่งท่องเที่ยว
มาอาจจะมีการนำขยะไปทิ้งนอกอุทยาน
เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องของสัตว์ป่ากินขยะ
แล้วขยะก็จะไปกระทบสุขภาพของสัตว์ป่า
รวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมในผืนป่าด้วยนะคะ
มาค่ะนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวห้ามขีดเขียนบนต้นไม้
โขดหินโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะคะ
ถือว่าเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างน่ารังเกียจ
วิธีง่ายๆแบบนี้เที่ยวอย่างรักโลก
ดีต่อตัวดีต่อสิ่งแวดล้อมในผืนป่า
และดีต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในชุมชนอีกด้วยนะคะ